สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สด

ดูเวลาเอาแต่เมาส์กันอยู่นั่น

ใครนำเมาส์ล่ะ อ่าเอา

ดาวขำมิน เอาไม่เคลียร์กันก่อนเหรอ?

คุณลงด่าอะไรผู้จัดการคุณเหรอ?

อย่าเรียกว่าผู้จัดการเป็นเลขาไม่เคยเกิดมา

พี่เกิดมาในชีวิตไม่เคยเป็นอย่างนี้แล้วนะอีรุธนะ

ใจว่าไง ใจร้ายใจดำด่าคนเรื่อย

คือหนูอะเป็นคนกลัวกลัวว่าแบบ
ลูกน้องทุกคนจะแบบว่าเข้าโรงพยาบาลแล้วก็จะแบบว่า เราจะต้องไปจ่ายค่ารักษา

เลยพี่ ทำไมคือเขาเอาเวลาเขาตายเขาจะให้เงินไป ผู้ชายหมดเลยค่ะ
อุ้ยเหรอ ไปหลงรักผู้ชายเด็กที่จะมา cast ละครเด็กที่จะมา cast อะไรเงี้ย
เอาเขาไปอยู่บ้านแล้วก็หลงรักเขาก็บอกว่าถ้าตายปุ๊บเนี่ย
ผมถามเขาก็บอกว่าเด็กคนนั้นเขาก็ทำให้กับคุณรุ้

ก็ไม่รู้ว่าพี่ใครก็พูดได้กับเธอเป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองอยู่นึกออกไหมเนี่ย
ดูสิตัวเองเกือบตายอะกระเทยมันบวกกันคือเป็นสิ่งที่เออ
เป็นสิ่งมีชีวิตที่คิดไปเองก็คือพ่อแม่ทำไมไม่งกให้
เกิดมาเป็นกระเทยแล้วก็ผิดเพศกันอยู่แล้วทำไมแบบว่า
ไม่คิดจะให้พ่อให้แม่ส่งเสริมให้พ่อให้แม่ตัวเองสบาย
เขาพูดว่ามีแบบอย่างไงเขาก็เลยทำตาม

เหรออ้าวอีรุธมึงพูดให้ดีนะมึงไม่ใช่ไปโบยบายให้นายมึงนะ จริง

ไปเรื่องของดาวขำกันดีกว่านะครับก็คือเปิดใจนะครับ
ว่าตัวเองนั้นปะทะกับตำรวจนะครับเพราะถูกตำรวจจับนั้น
คือตนเองคาใจว่าทำไมอีกคันนึงเนี่ยขับรถซิ่งแต่ไม่ถูกจับไปด้วยนะครับ
คือไปดูคลิปนี้กันก่อนอะนี่ ไปทำอะไรครับ ผมจะออกไปสั่งให้ ไม่ให้ผมไม่ให้เธอออกไปสั่งผมมั่ว

ผมไม่ได้ขับเร็ว เดี๋ยวฟังก่อนเดี๋ยวฟัง
ถ่ายมาเดี๋ยวคุณก็รับไปสั่ง ไม่เอาคุณก็ไปเอาคุณ
ไปเอาใบสั่งคุณไปเอาหลักฐานมาก่อนครับ เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ดู อ่าโอเคได้ครับได้ครับ ผมไม่ได้มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว ถ่ายเลยครับไม่มีปัญหาครับ ท่านอย่าท่านอย่าไปพูด
ผมไม่ได้พูดอะไรก็ผมบอกว่ารถนั้นยังขับมาไม่ถึงร้อยแล้วผมตามมา

มาไม่ใช่ว่าผมจะไปจับมั่วนะครับ นะครับเออ ถ่าย เลยครับไม่ เป็นไรครับ ตาม สบาย ไม่เป็นไรครับผมก็ไม่ให้เหมือนกันผม เอาเลยครับ ผมไม่ เคยเจอเหมือนกันถ่ายอยู่แล้วครับได้ครับ ได้เลยครับพี่ เดี๋ยวดูกล้องดูดูภาพถ่ายกันนะ รู้นะกฎหมายเท่าไหร่รู้นะ เหรอ เอามาเลยครับ ผมไม่รู้ครับ รถผมวิ่งมายังไงผมไม่รู้ผมรู้ว่าผมตามกระบะมา ครับเมื่อตลก หน้าตายคุณดาวขำมินครับ

กว่ากฎหมายกำหนด โดยตลกดังเนี่ยไม่ยอมให้ทางเจ้าหน้าที่นั้นเขาเอาใบขับขี่ไปนะครับ
แล้วก็ยืนยันนะครับว่าตนเองนั้นไม่ได้ขับรถเร็วจนเกินจนเกิดการโต้เถียงกันขึ้น
แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ให้เจ้าหน้าที่ดูใบขับขี่แล้วก็รับใบสั่งไปนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ก็ดำเนินคดีสองข้อหาคือหนึ่งฐานขับรถเร็วเกินกฎหมายกำหนด
และสองนะครับไม่แสดงใบขับขี่ให้ตรวจสอบ
ล่าสุดครับดาวขำมินเปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์เป็นอย่างในคลิปที่ออกไป
ตนไม่ได้เถียงอะไรแค่ขอหลักฐานเท่านั้นคือตนเป็นคนที่ขับรถดูไมค์ตลอด
แล้วก็ไม่ใช่คนที่ขับรถเร็วปกติเวลาขับรถไปต่างจังหวัดเพื่อนผมเนี่ยจะเป็นคนขับให้
ซึ่งวันนั้นตอนแรกเนี่ยเพื่อนเป็นคนขับแต่เห็นว่าเขาขับมาไกลแล้วก็เลยสลับกันผมก็มาขับแทน
และให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าตนเองนั้นไม่ได้ขับเร็ว
คือระหว่างทางเนี่ยก็จะมีรถอีกคันหนึ่งนะครับที่ขับตามมาซึ่งขับห่างกับรถผมนะครับประมาณช่วงหนึ่ง
แล้วเขาก็เพิ่งขับแซงขึ้นไปแต่พอไปถึงด่านกลายเป็นว่าผมถูกเรียก
แต่คันข้างหน้าที่แซงไปนั่นน่ะไม่ได้ถูกเรียกจับความเร็ว
ก็ถามว่าทำไมคันหน้าเนี่ยถึงไม่โดนเขาก็ตอบว่ากล้องจับได้แค่รถผมเท่านั้น
ผมเลยบอกว่าให้เอาหลักฐานมาให้ผมดูก็ยอมรับนะครับว่าตอนนั้นมันมีอารมณ์โมโหอยู่แล้ว
คือผมเองก็ จะไม่รู้สึกโกรธเลยถ้าเขาไม่พูดว่ากล้องจับไม่ได้ทุกคัน
แต่จับได้แค่คันของผมกล้องทำงานไม่ดีแต่คนทำงานดี
ว่าอย่างนั้น อันนั้นดาวบอกแบบนั้นดาวขำมินยังกล่าวเพิ่มเติมนะครับว่ากระแสที่ออกไปนั้นตนไม่ได้อะไร
เพราะว่าเพื่อนนั้นเป็นคนไลฟ์นะครับใน เฟซบุ๊ก ของเขาซึ่งผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเพื่อนและก็รู้ว่าเขาไลฟ์ด้วย
อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เขาบอกผมไม่ยอมให้ใบขับขี่จริงแล้วไม่จริงนะครับผมให้ใบขับขี่เขาไป
แล้วในคลิปเนี่ยก็จะได้ยินเจ้าหน้าที่อีกคนบอกให้ออกใบสั่งตามใบขับขี่แต่เจ้าหน้าที่อีกคนก็ไม่สนใจ
ส่วนความเร็วยังไงก็ไม่เกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแน่นอน แต่เขาบอกว่าผมขับเร็วอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
ซึ่งเขาก็ให้ดูหลักฐานในกล้องมือถือของเขาในเมื่อเขามีหลักฐานผมก็แค่ยอมรับผิดไป
นี่คือดาวขำมินนะฮะ อืม
ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะเพราะว่าในระหว่างที่ตำรวจมาพูดคุยเขาก็ไลฟ์กันด้วยไง
วันนี้มันก็เลยเป็นกระแสวิภาควิจารณ์

อันนี้ผมไม่รู้จริงมันเป็นเรื่องของทางทางหลวงเขาอะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ ว่าเป็นยังไงต่อไป

บางที่มันก็คือบางทีก็มันแล้วแต่จุดว่าตรงนี้ต้องชะลอหรือไม่ชะลอบางทีเราก็ไม่รู้ไง
แต่เขาจะมีป้ายบอกก็จะมีป้ายบอก

ส่วนใหญ่เขาจะจำกัดความเร็วอยู่แล้วมั้งแต่ว่า
ของดาวเนี่ยก็เขาก็บอกว่า
คันที่แซงเข้าไปแซงเขามันก็น่าจะเร็วกว่าเขาไง อืม

แต่ ว่าเขาบอกเขาบอกว่าตำรวจไปบอกเขาบอกว่ามันจับไม่ได้ทุกคัน ทำไมของเขา
คือกล้องเนี่ยมันจับไม่ได้ทุกคันเขาว่าอย่างนั้น

เขาก็เลยโกรธว่าเอ๊ะทำไมถึงแบบมาตรฐานมันไม่เท่ากันอะไรอย่างนั้น

เอ้ากลับมากันที่เป็นเรื่องที่คนให้ความสนใจกันเยอะแล้วก็ทั้งประเทศ

ว่าสรุปแล้วมันอะไรจะเกิดขึ้นแล้วก็มันจะเป็นทางออกยังไง

ประจวบเหมาะกันหรือเปล่าคือเรื่องของเรื่องเมื่อวานนี้นายกเอ่ย
นะฮะคุณศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
คุณอนุทินชาญวีรกุล
เป็นรัฐมนตรีสาธารณสุข

หมอบอกให้พักผ่อนอยู่บ้านอ้าวคนก็เลยเฮ้ยยังไงต่อล่ะเนี่ย
ยังไงต่อขนาดนายกเนี่ยยังป่วยเลยงดภารกิจวันนี้ต้องพักผ่อนที่บ้านมัน นายกไม่ใช่คนเหรอ
มันอาจจะประจวบประเหมาะกันไงพี่นึกออกป่ะว่า
เมื่อวานนายกไปตรวจมาแล้วความปลอดภัย
แล้วยิ่งทางจีนเขาบอกว่าจุดมุ่งหมายกว่า สองหมื่น คน
ไม่ใช่ห้าล้านคนนะฮะหมายถึงว่าจุดมุ่งหมายของสองหมื่นคน
ห้าล้านเมื่อวานคุณหนุ่มกัญชัยอธิบายไปอย่างชัดเจนแล้ว
ประชากรของเขามีสิบเอ็ดล้านคนเดินทางออกไปเที่ยวนอกประเทศ
ห้าล้านคนไม่ใช่หมายถึงว่าห้าล้านคนมาที่ไทยทั้งหมด
ใช่ประเทศไทยทั้งหมดเลสเซไปแล้วแค่สองหมื่นคน
ใครก็จะมาหมดเนี่ยห้าล้าน สองหมื่นคนเขาก็จ่ายกันไปไปที่นู่นที่นี่ที่นั่น
เขากระจายกันออกไป แต่ข่าวไปแปลงหมดเลยว่าเอออืม ห้าล้านคน มาที่นี่
ล้าน วันนี้คนก็เลยพูดกันเยอะพอสมควรว่านายกวันนี้นะฮะ
ดภารกิจวันนี้ต้องพักผ่อนที่บ้านตามคำแนะนำของแพทย์
แต่ไม่ได้ร้ายแรงยังสามารถสั่งงานได้อยู่ซึ่งอาการป่วยดังกล่าวไม่เกี่ยวข้อง
กับการไปตรวจเยี่ยมปฏิบัติงานด้านควบคุมโรค
เพื่อรับมือสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะฮะ
ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อวานแต่อย่างใดเลย
คุณอนุทินก็บอกว่าคุณอนุทินเองรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุขนะฮะ
รัฐมนตรีหนูก็ออกมาพูดเหมือนกันว่าเฮ้ย ไม่เกี่ยวนายกทำงานหนัก
ก็เลยป่วย แค่นั้นเองก็มีทั้งเฟคนิวส์ทั้ง ทุกสิ่งทุกอย่าง แน่นอน
แม้กระทั่งคุณเห็นไหมฮะคนที่พูดถึงอีกคนนึง
ปรากฏไปยืนอยู่หลังนายกคนก็พูดถึงหูผู้ชายคนนี้คือใคร
ทำไมหล่อจังเลยเธอได้ดูไหมแองจี้ นี่อุ้ยตายแล้ว ไม่ได้ดูมีเหรอ
เธอต้องติดตามข่าวสารนะ ก็เอาสนใจแต่เรื่องอื่นผู้ชายไม่
สนใจ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเอาคนนี้ไปทำอะไรคือตอนนี้มันต้องใช้ล่าม
ออกไหมฮะเขาเป็นในแบบที่มาจากประเทศจีนเนื่องจากว่าตอนนี้ทุกจุด
ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลไม่ว่าจะเป็นสนามบินต้องใช้ล่ามหมดเลย
นะครับมันเกิดเกี่ยวกับ fake news ขึ้นมาเยอะพอสมควร วันนี้ทาง คือ
ข่าวปลอมก่อนนะขอพูดถึงว่าข่าวปลอม ไวรัสโคโรนา เยอะแยะ
หนึ่งนะฮะเขาบอกว่าผู้ป่วยเชื้อไวรัสโคโรนาเนี่ย
เข้ารักษาที่โรงพยาบาลนะฮะแพทย์ที่นครราชศรีมาหนึ่งเนี่ย
เป็นไม่จริงเรื่องปลอมแล้วนะฮะหรือแม้กระทั่งผู้นำของประเทศจีน
เนี่ยสั่งให้ใช้กฎหมายสูงสุดวิสามัญโดยเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เกี่ยวข้องกับ
ไวรัสก็ผิดอีกไม่จริง อืม
หรือพบผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนา

เพิ่มอีกหนึ่งรายอันนี้ก็ไม่จริง

หรือแม้กระทั่งพบผู้ป่วยชาวจีน

รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลราชธานีจังหวัดอายุทยา

เชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่สามารถติดต่อ
ผ่านการมองตาอันนี้ยิ่งปัญญาอ่อน
เขาบอกว่าอันนี้ ก็ไม่จริง คืออะไร
นะฮะคลิปสุดช็อกไวรัสโคโรนาทำคนล้มทั้งยืน
บางทีอาจจะไปพาดพิงถึงที่สนามบินวันก่อน
เขาเมา เออสรุปเขาเมา เมา
หรือกรมควบคุมโรคนะฮะยกเลิกการคัดกรองผู้โดยสารด้วย
เทอร์โมสแกนก็ไม่จริงคุณไปดูยิ่งคัดกองมากขึ้นด้วย
คนจีนเพิ่มหนึ่งเลนเลยฮะหมายถึงว่าคนจีนมาปุ๊บเพิ่มหนึ่งเลนที่จะตรวจสอบเออคัดกรองคนจีนเลยหรือพนักงานการบิน
ไทยติดโรคปอดอักเสบจากไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
เป็นจำนวนมากหมายถึงแอร์สจวดเขาก็บอกไม่จริง
ทั้งหมดเนี่ยยังมีข่าวลวงอีกมากมายเลยจริง
แล้วมีอะไรจริงบ้างคุณแม่วันนี้ ณวันนี้
รายงานว่าจีนกำลังเผชิญกับการระบาด
ครั้งใหญ่ของไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ สองพันสิบเก้า

อาการป่วยโรคของเขาเนี่ย
คือคล้ายปอดบวม นึกออกไหมมันคล้ายปอดปอดบวมเนี่ย
โดยเชื้อยังแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง
ประเทศจีนเขายอมรับนะพี่เขายอมรับว่าวันนี้
ถามว่าควบคุมได้ไหมเขายังควบคุมไม่ได้
เชื้อเนี่ยมันยังแพร่กระจายอย่างต่อเนื่อง
แม้ว่าทางการจีนเนี่ยจะไปปิดเมืองอู่ฮั่นนะฮะไป

ซึ่งเมืองอูฮันอย่างที่เราพยายามอธิบายให้คุณฟังไป

สามสิบเอ็ดธันวา สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วคือสิ้นปีแล้วนะฮะ
แต่เราเป็นข่าวที่เราติดตามกันอย่างใกล้ชิดเนี่ยก็หนึ่งอาทิตย์แล้ว
ขณะที่รายงานผู้ติดเชื้อแบบคนสู่คนนะฮะ

นอกประเทศจีนเนี่ยต้องยอมรับมันหลายประเทศ

อันดับหนึ่ง ที่มีคนติดเชื้ออันนี้เราปฏิเสธไม่ได้
แต่ประเทศไทยของเราเมื่อวานนี้สถิติคือรักษาไปห้าคน
วันนี้เราสามารถรักษาไปเป็นคนที่หกแล้ว ที่หายแล้วนะครับ
แล้วก็ผู้ติดเชื้อโคโรนาสายพันธุ์ใหม่เนี่ย
ทั้งหมดณวันนี้ตอนนี้น่าจะเพิ่มขึ้นแล้วนะครับ
ล่าสุดเมื่อตอนเย็นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดพันแปดร้อย ราย
ซึ่งเยอะไหมก็เยอะมันเยอะกว่าซานนะพี่เนาะ
ซามันยังไม่ขนาดนี้เลยนะฮะ
คนตายล่ะคนตายวันนี้ทะลุหนึ่งร้อยเจ็ดสิบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ทางด้านผู้อำนวยการกองโรคติดต่อทั่วไปเนี่ยของกระทรวงสาธารณสุข
เขาบอกว่าผู้ป่วยที่พบในประเทศไทยเนี่ย
ตอนนี้ยังไม่ได้เพิ่มขึ้นคือเท่าเดิมนั่นแหละสิบสี่คนเป็นผู้ติดมา
จากต่างประเทศทั้งหมด นะฮะจำนวนที่รักษาหายจนปลอดเชื้ออนุญาต
กลับบ้านไปก่อนหน้านี้ห้าคนแล้ววันนี้เราเพิ่งอนุญาต
อีกหนึ่งคนเป็นหกคนแล้วที่เรารักษาหายไปเนี่ยที่ไทยรักษาหาย
จนปลอดเชื้อพี่เพราะฉะนั้นหมอไทยก็เก่งนะครับ เหลือผู้ป่วย
เนี่ยอีกแปดคนแปดคนที่พบว่ามีโคโรนาเต็มแล้วแต่ในขณะเดียวกัน
เฝ้าระวังคือเรายังไม่รู้ว่าอีกสองร้อยกว่าคนสองร้อยกว่าคนเราจะถือ
เขาเป็นผู้ติดเชื้อไม่ได้เพราะตอนนี้เขาคือผู้เฝ้าระวัง
พี่อีกสองร้อยสองคนอนุญาตกลับบ้านได้แล้วจากสองร้อยสองคนเนี่ยให้กลับไป
อีกหกสิบเจ็ดคนส่วนใหญ่เนี่ยติดเชื้อไวรัสนะฮะ ไข้หวัดใหญ่ตามฤดูกาลยัง
คงรักษาโรงพยาบาลอยู่อีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าคนทั้งนี้ในจำนวน นะฮะที่เข้าเกณฑ์เฝ้า
ระวังมีคนไทยอยู่ด้วยไหมเขายอมรับว่ามีคนไทยอยู่ด้วยอะอัน
ยอมรับแต่ยังไม่ใช่โคโรนา แต่มีคนไทยอยู่ด้วยจริง มาจาก
ไหนคนที่เป็นคนไทยที่ตอนนี้เฝ้าระวังอยู่เป็นคนขับแท็กซี่ฮะ
เป็นคนขับแท็กซี่สองคนก็ไปตรวจสอบประวัติพบว่าโอเคล่ะเขา
ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้เขารับนักท่องเที่ยวจีนเขารับ
นักท่องเที่ยวจีนไปตอนนี้ ก็ยังประเมินไม่ได้ว่าคนคนนี้
จะเป็นโคโรนาหรือเปล่าเพราะหนึ่งมันจะต้องผ่านกระบวนการแล็บ
รื่องวีซ่าล่ะที่ว่าไม่ให้ วีซ่า on arrival มันจะต้องผ่านคอรมอก่อนคอรมอ.
ก็คือว่าอังคารหน้าเดี๋ยวนายกหายป่วยประชุมคอรมอคุณหนูอนุทินหรือรัฐมนตรีหนู
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขแล้วก็ท่านเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้วยเนี่ย
ก็จะเอาเรื่องนี้ชงเข้าสู่ที่ประชุมคอรมอนะฮะว่าโอเคล่ะ
ปกติคนจีนเขาจะต้องใช้วีซ่าเข้าบ้านเราอยู่เหมือนกับเราไปบ้านเขาก็ยัง
เราก็ต้องใช้วีซ่าเข้าบ้านเขา ใช่ มันมีวีซ่า on arrival เราทุกจุด
ไม่ว่าจะเป็นสุวรรณภูมิรัฐมนตรีหนูก็บอกเอาละเข้าใจว่าตอนนี้เมื่อเขา
พูดบอกว่ามาเมืองไทยบ่อยเยอะเราก็จะ ยกเลิกการทำวีซ่า on arrival เพื่อ
เป็นการคัดกรองเพราะว่า visa on arrival คืออะไรคุณนั่งเครื่องบินมาแล้ว
คุณก็มา มาทำที่เพื่อเข้า เพราะอะไรในการยกเลิกวีซ่า on arrival มาทำ
รัฐมนตรีหรูเขาพูดอย่างนี้เลยครับเพื่อจำกัดนักท่องเที่ยวจีนที่จะ
เดินทางมาในประเทศไทยและเพื่อสร้างความอุ่นใจสบายใจให้กับคนไทย
เพราะสุขภาพของประชาชนเนี่ยสำคัญที่สุด คำถามที่วันนี้วันนี้นายกอาจจะ
ไม่ได้มาตอบคำถามเองก็จะเป็นคุณอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะฮะหรือ
รัฐมนตรีหนูเนี่ยตอบเองเนี่ยเขาบอก เอาจริงนะยืนยันว่าไอ้เครื่องบินทหาร
ที่จะไปรับมันไม่มีหรอกเราไม่ใช้เครื่องบินทหารเราจะใช้เครื่องบินพาณิชย
เนี่ยแหละไปรับคนไทยจากอู่ฮั่นกลับทันทีเช่าเหมา ลำไป แต่ คือเช่าเหมาลำไป ใช่
คราวนี้ กำหนดเวลาล่ะกำหนดเวลามันกำหนดไม่ได้ไง มันยังกำหนดไม่ได้
เรารอว่าจีนเนี่ยอนุญาตเมื่อไหร่แต่ขนาดนี้ยังไม่มีการยืนยันเลยวันเวลาสถานที่ยังไม่มีการยืนยันทั้งสิ้นนะฮะแล้วก็ รัฐมนตรีหนูจะบินไปเองด้วยนะฮะคุณอนุทินบอกว่าผมจะบินไปรับเองด้วยนะแล้วก็เครื่องมือบุคลากรทางการแพทย์เวชภัณฑ์นะฮะก็จะเตรียมไปด้วยส่วนวันพรุ่งนี้จะประชุมคณะอำนวยการเตรียมความพร้อมเพื่อป้องกันการแก้ไขปัญหาโรคอุบัติใหม่แห่งชาติ

ครั้งหนึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่
แต่ที่แน่เนี่ยนะเวลาคนไทยไปอเมริกาตอนนี้

พอเขาเห็นพาสปอร์ตแล้วเงยหน้ามาหน้าเป็นจีนเนี่ยนะ
เขากักหมดเลยไม่ยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่ให้เขาแต่เขากักเอาไว้
แล้วตรวจอย่างเข้มเลยเนี่ยน้องคนหนึ่งเขาเป็นหัวหน้าเขาเป็นไกด์
เขาพาไปเขาโดนเป็นคนแรกเลยแล้วก็ พอเห็นว่าเป็นกรุ๊ปทัวร์เนี่ย
เขาก็ลากเข้าไปหมดเลยแล้วก็ไปตรวจแบบสุริสุดเดช
แล้วคนที่มีน้ำหนักแปดสิบกว่า ก็โดนตรวจ เป็นพิเศษมากกว่าคนอื่น

ทำไมคนน้ำหนักมากถึงแบบว่าเป็นที่ต้องสงสัยมากกว่า

อย่างคนญี่ปุ่นที่กลับมารอบแรก

สาม จะติดสามคน สามใช่ไหม
ก็เอาง่ายว่าประเทศไทยมันก็เสี่ยงจริงไหม

เขาก็ยืนยันมาแล้วว่ามาที่ประเทศไทยเยอะจริง
มันมาที่ประเทศไทยเยอะจริงแต่ก็ทุกคนก็ไม่น่าจะมีเชื้อหมดหรอก
ใช่ ก็ไม่ต้องตระหนก ถ้าอย่างนั้นเศรษฐกิจมันพังจริงๆ
แต่ก็ป้องกันเอาไว้ตัวเอง อย่างกระบงกระบี่พังงานก็ ซบเซามาก
มันซบเซากันแล้วจริงซึ่งเราอะซบเซากันอยู่แล้วเศรษฐกิจ
แต่คราวนี้ถ้าสมมุติเอาให้มันไปอย่างนี้อีกเข้าใจว่าโอเคอย่างพม่าเขาปิดเลย
พม่าเขาปิดเลยอย่างลาวเขาปิดเลยแต่ไทยของเราเนี่ยมันยังปิดไม่ได้ไง
เพราะว่าอย่างฮ่องกงเนี่ยก็จะมีการควบคุมการเดินทางข้ามพรมแดนกับจีน
รัสเซียปิดพรมแดนเก้าแห่งมาเลเซียระงับการออกวีซ่าให้ชาวจีน
ฟิลิปปินส์ระงับการออกวีซ่าณปลายทาง เมียนมาปิดเมืองเศรษฐกิจบนเส้นทาง
ไต้หวันเนี่ยระงับการออกวีซ่าให้แก่พลเมืองจีนทั้งหมด
แล้วก็สหรัฐเตรียมยุติเส้นทางการบินสหรัฐกับจีน

เขาก็ยังไม่ให้แม่ชาวอูฮันขึ้นเครื่องเลย

แม้กระทั่งคนอังกฤษเห็นไหม
ที่ลูกเขาที่มีการแชร์กันมากเหมือนกัน
กินข้าวที่แอมบาซี่อะก็ยังมีคนจีนนั่งกินอยู่เยอะแยะไปหมดเลย มันคงไม่อยู่ไกลๆกันมันคงไม่ติดหรอกนะพี่หนุ่มเนาะ อ๋ออีบ้า จามเมตรหนึ่งอะ
มันไม่เหลือขาย อ๋อตอนนี้ตอนนี้เขาผลิตมาแล้วเมื่อเช้านี้ทางรัฐมนตรีพาณิชย์ออกมาพูดแล้วบอกว่า
ตอนนี้มีอยู่ประมาณอีกสี่เดือนข้างหน้าร้อยล้านชิ้นตอนนี้ก็คือเดี๋ยวทางผู้ประกอบการได้มีการเรียกมาคุยแล้ว
แล้วเดี๋ยวจะมีการผลิตเพิ่มมาอีกเท่าตัวหนึ่งเพื่อให้รองรับเพียงพอ
ณบัตรนาวมันอาจจะยังไม่พอเพียงพอ

ไม่พออีกอันหนึ่งอาจจะพอแต่พี่ไม่พออีกอันคืออะไรรู้ไหมแอลกอฮอล์เธอรู้ไหม
ชาวจีนคือขนขนกลับบ้านเขาคน
ที่เชียงใหม่ตอนนี้รู้สึกจะไม่พอ
พอตอนนี้มีอยู่ร้อยล้านชิ้นอะ
ตอนนี้เขามีการเรียกผู้ประกอบการมาคุยทั้งหมดแล้ว
แล้วก็มีการสั่งว่าห้ามให้มีการขายที่ราคาที่แพง
คือถามว่า การการไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อันนี้คือการไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันต้องทิ้งวันต่อวัน
แต่อย่างน้อยก็ยังมีกันก็ยังดีกว่าที่ไม่มี พี่แต่ก็เนอะ จะกลัวอะไร
ดวงเธอไม่ตาย เราไม่รู้เรารู้แต่เราคิดถึงคนพนักงานที่เขาแบบว่า
ได้ค่าแรงขั้นต่ำสามร้อยสี่ร้อยอะ
ก็นี่ไงฉันพูดอย่างนี้ไม่ค่อยมีใครฟัง
แอลกอฮอล์ ยาฆ่าเชื้อไอ้พวกฆ่าเชื้อแบคทีเรียอะไรต่างๆก็พกติดในกระเป๋า
ก่อนจะกินข้าวถ้าไม่ได้วิ่งไปล้างมือถ้าก็เอากระดาษที่มันเป็นแบบ
ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเนี่ยมาเช็ดก็แค่นี้ถึงได้บอกว่าถ้าเธอไปเอามือแตะอะไร
มาขยี้ตาใช่ไหมก็ก่อนที่จะทำอะไรทุกอย่างก็เช็ดซะก่อนเข้าห้องน้ำ
ก็ล้างมืออย่างเงี้ยอยู่ตลอดพวกเราไม่ทำกันไง เข้าใจคำนี้ไหม
นี่ฉันพกไว้ในกระเป๋าตลอดเวลานั่งอยู่กับใครฉันก็ต้องรีบยื่นให้
ถ้าไปนั่งกินข้าวด้วยเธอเข้าใจคำนี้ไหมมันอันตรายนะ
ไม่ใช่ต่อเขานะมันจะโดนที่เราด้วย
แต่มีมีหมอจีนคนหนึ่งเขาออกมาร้องไห้ที่ประเทศเขาบอกว่าเพื่อนเขาเป็น
แล้วเพื่อนเขาแบบอยู่ ไอ ซี ยู เลยคือเพื่อนก็เป็นหมอนะรักษาคนไข้
แล้วตัวเองติดเข้าไปแล้วเพื่อนที่เป็นหมอด้วยกันก็เหมือนกับให้สัมภาษณ์กับทางการจีนกับสื่อจีน
แล้วก็แบบร้องไห้อะเออแล้วก็เขาก็ประมาณว่าแบบเขาแต่เขาก็จะยังสู้อะอืมพยาบาลบางคน ที่โกน หัวเลยนะเมตรหนึ่ง
พยาบาลบางคนโกนหัวเลยเพราะว่าแบบ คือผมผมจะได้แบบว่า
ไม่คนที่หมอเหมอที่เขาอยู่ในนั้นขนาดที่เขาใส่แบบนั้นน่ะนั่นคือป้องกันแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
บอก ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวใจเย็นๆอ้าวกรมอุตุกรมอุตุเลยเลยเพี้ยนตาม
กรมอุตุเตือนมาแล้วนะคะว่าปีนี้ร้อนและร้อนอย่างแรงมากๆเลยทีเดียวค่ะ
วันที่สามสิบมกราเนี่ยกรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยออกประกาศคาดหมาย
เป็นการคาดหมายนะคะลักษณะอากาศช่วงฤดูร้อนของประเทศไทยในปีหกสามก็คือปีนี้เนี่ย
โดยคาดว่าในฤดูร้อนปีนี้เนี่ยจะเริ่มต้นสัปดาห์ที่สี่ของเดือนกุมภาซึ่งจะมาเร็วมาก
กติเข้ามีนา ถูกต้องแล้วก็จะสิ้นสุดนี่ยาวไปถึงถึงเดือนพฤษภาคมเลยซึ่งยาวมากๆเลยทีเดียว
ลักษณะอากาศเนี่ยจะร้อนอบอ้าวส่วนในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงสุดเฉลี่ย
สูงกว่าค่าปกติเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดห้า องศาเซลเซียส ก็คืออยู่ประมาณ สามสิบห้าจุดสี่ องศาเซลเซียส
นี่ก็คือ สามสิบหก องศาเซลเซียส เออยังไม่ถึงขนาดนั้น สี่สิบ ก็คงไหม้กันไปหมดแล้ว สี่สิบไหม
แต่ต่ำกว่าปีที่แล้วนะ เพราะว่าอย่างปี หกสองเนี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยเนี่ยนะคะอยู่ที่ สามสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส
นะคะซึ่งก็ก็ยังก็ยังร้อนไม่เท่ากับปีที่แล้วนั่นแหละแต่ก็เรียกว่าร้อนนะนะสามสิบหกองศาร้อนไหม ทีเดียวเชียว
เอาเรื่องของฝนเนี่ยนะปริมาณฝนรวมเฉลี่ยเนี่ยจะน้อยกว่าค่าปกติกันเลย
ส่วนอากาศเนี่ยนะคะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาไปจนถึงวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์เนี่ย
บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือก็จะมีอากาศเย็นถึงหนาว
อุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียสกับมีลมแรงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
สำหรับบริเวณยอดดอยแล้วก็ยอดภูเนี่ยนะคะก็จะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด
อุณหภูมิต่ำสุด สองถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสค่ะ แล้วก็จะมีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในบริเวณยอดดอยในภาคเหนือ
ขณะที่บริเวณภาคกลางภาคตะวันออกรวมจนถึงกรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ
แล้วก็ปริมณฑลก็จะมีอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสก็จะมีลมพัดมาแรงๆ
สำหรับภาคใต้นี่ก็จะมีฝนเพิ่มอย่างแน่นอนค่ะ
จากวันที่สองถึงวันที่สี่กุมภาพันธ์ปีนี้นะคะบริเวณประเทศไทยตอนบนเนี่ยจะมีหมอกในตอนเช้า
แล้วก็จะมีหมอกหนาในบางพื้นที่อุณหภูมิก็จะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
แต่ก็ยังคงจะมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้า
บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคตะวันออกเชียงเหนือเนี่ยส่วนภาคใต้ก็จะมีฝนลดลง
ส่วนบริเวณอ่าวไทยตอนล่างตั้งแต่จังหวัดสงขลาลงไปทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
นั่งเครื่องบินผ่านมามีคนถ่ายรูปมาให้ดูก็มีการเผาป่าแบบสุดฤทธิ์ สุด เดชจน เอ่ มี แล้ว
บนภูเขาวนแถวลำพูนลำปางแม่ห้องศรสุดเด็ดเลย
เผาแบบสุดๆกันเลยทีเดียวเห็นแบบว่าเป็นแนวยาว ซึ่งก็ลำบาก อืมเอ้า
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับหลวงพี่สุดหลอนขับกระบะป้วนเปี้ยนหมู่บ้านทั้งคืน
หนุ่มใหญ่ถึงกับผงะจู่ๆมานอนเปลือยกายประชิดตัว
วันนี้เนี่ยนะฮะทางเจ้าที่ตำรวจที่สภ.ชัยโยจังหวัดอ่างทองครับ
เขาได้มีการรับแจ้งจากชาวบ้านหมู่ที่หนึ่งตำบลชัยภูมิอำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทองนะครับ
บอกมีชายลักษณะแต่งกายคล้ายกับพิสุมาเปลือยกายฮะ
บุกเข้าไปนอนอยู่ในห้องภายในบ้านหลังหนึ่งหมู่ที่หนึ่งนะฮะที่อ่างทองเนี่ยแหละครับอำเภอชายโยเนี่ย
ทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็นำกำลังพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กู้ภัยอ่างทองเข้าไปตรวจสอบ
แล้วก็ควบคุมตัวในอาทิตย์อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับ
คือชายคนนี้อยู่ในสภาพเปลือยกายทั้งตัวแต่ชาวบ้านเนี่ยได้นำกางเกงมาให้ใส่
พร้อมกับยึดรถกระบะสีบรอนหมายเลขทะเบียน สี่สามเก้าสาม กรุงเทพมหานครมาตรวจสอบ
โดยในอาทิตย์คล้ายกับพระนะ พูดจาวกวนคล้ายคนเมา
โดยบอกว่าตนเองเนี่ยบวชเป็นพระแต่ศึกแล้วก่อนที่จะถูกจับและจะเดินทางไปสวดมนต์ที่ปฏิโมกข์จังหวัดลพบุรี
แต่มีคนเนี่ยจะมาฆ่าตนตนจึงต้องวิ่งหนีเข้าไปหลบที่บ้านของชาวบ้าน
ซึ่งผู้ลักษณะแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาอยู่หลายรอบเลยทีเดียวตำรวจเองก็ตรวจสอบภายในรถคันดังกล่าวนะครับ
เบื้องต้นก็ไปพบจีวรพระนะมีผ้าห่มพระจำนวนมากแล้วก็มีร่องรอยคล้ายกับอุปกรณ์เสพยาเสพติดบางส่วนตกอยู่ด้วย
เจ้าหน้าที่ก็เตรียมตรวจค้นอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับนี่ เนี่ยนะฮะเป็นจีวงจีวรเต็มไปหมดนะครับ
ซึ่งไม่ได้มีลูกบิดล็อกประตูนะก็รู้สึกคล้ายมีคนเนี่ยมานอนอยู่ข้าง
ตนเองก็ตกใจ ลุกขึ้นมาเปิดไฟดู ช็อกเลยบอก มีชายคนนี้ มาอยู่ข้าง ทำไม
แก้ผ้าล่อนจ้อนเลย มานอนอยู่ด้วย อืม
ตัวเองก็เลยรีบลุกขึ้นมาแล้วก็ตะโกนถามว่ามึงเป็นใคร มาจากไหน
ชายคนดังกล่าวก็มีอาการคล้ายคนเมาก็พูดจาวกวน
จนสุดท้ายแล้วตนเองเนี่ยจึงต้องพยายามหลอกล่อนะฮะให้ออกมาด้านนอกห้องซะก่อน
แล้วก็คว้าท่อนเหล็กมาป้องกันตัวแล้วก็แจ้งตำรวจเนี่ยนะครับให้มาตรวจสอบ
ตอนแรกตกใจไม่รู้ว่าเป็นใครแล้วก็ไม่เคยรู้จักมาก่อนด้วย
แต่ทำไมมานอนหลับข้างตนเองได้ยังไง ตกใจ เออ เออ เมาสิ
เบื้อง ต้นนะทาง ทาง ตำรวจเองเนี่ย นะครับก็คาดว่านาย อาทิตย์ น่าจะเป็นพวกแก๊งพระปลอมนั่นแหละ แน่นอน จะเหลือเหรอก็เมื่อกี้ ตะกั่วไอ้นะอะไร เสพเนาะ ม้าเนาะ
ที่ขับรถออกตะเวนหลอกลวงชาวบ้านแล้วก็มีเรื่องของยาเสพติดด้วย
ไปเสพยาจนกระทั่งน่าจะหลอนแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองน่าจะถูกตามฆ่าเลยคลุ้มคลั่ง
จนกระทั่งสุดท้ายไปก่อเหตุแบบนี้คือวิ่งเข้าไปแก้ผ้าไปนอนอยู่กับผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับ
ตำรวจก็เลยควบคุมตัวไว้เรียบร้อยแล้ว อืม นั่น เมื่อกี้
เห็นฟรอยก็แสดงว่าเสพเป็นสุดฤทธิ์สุดฤทธิ์สิ
ม้านั่นน่ะ นี่ นั่นแหละสุดฤทธิ์ ก็ไป

ก็ผีมันมาหลอกคนอื่นไม่หลอกไอ้ไอ้มันล่ะ เขาบอกไอ้ไอ

มันมีวีสะกดวิญญาณมันไปเรียนมาจากในคุก

มีผู้หญิงมาเดินรอบหีบได้ยังไง

ก็บอกแล้วไม่บอกก็ให้รอไปก่อน
เรื่องไอ้หีบเหล็กเนี่ยมันมีเรื่องเล่าเยอะเหลือเกิน
แต่ถ้ามันก็เป็นคำถามคำถามหนึ่งกันอะถ้าฆ่าคนเยอะขนาดนั้นเนี่ย
ทำไมมันไม่เจอผีบ้างเหรอวะมันอยู่กับผีมาได้ยังไง
แม่ค้าข้างสอนอเนี่ยเขาบอกว่าไงว่าตำรวจก็เจอผีนะ
ตำรวจที่เอาหีบไปเก็บเนี่ยก็เจอผีนะ
แล้วก็เดินวนเวียนสยองกันทั้งสอนอ
ก็บอกบางทีเนี่ยได้กลิ่นแป้งคลุ้งเลยนะ
จริงหรือเปล่า เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ

สวมชุดนอนชุดเดียวกับที่เจอพบกับศพในบ่อเลย
ซึ่งเขาบอกว่าเอาละเราต้องยอมรับไอ้กรณีที่ตำรวจกองบังคับการสืบสวน
นครบานนะฮะจับกลุ่มไอ้หีบเหล็กเนี่ยอายุสี่สิบเอ็ดปี
เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่า

จนแบบว่าตายก็คือกุ๊กกิ๊กอายุยี่สิบสองปีเนี่ยนะแล้วก็เอาศพเนี่ยไปฝังเอาไว้
นอกจากนี้ก็พบโครงกระดูกอีกกว่าสามร้อยชิ้นคาดว่าผู้เสียชีวิตเนี่ย
อย่างน้อยตอนนี้สามคนสามคนตอนนี้ตามที่ข่าวเสนอไปนะครับ
แล้วก็ล่าสุดวันนี้วันนี้เลยนะเขาบอกแม่ค้ากลางซอย
ขอสงวนชื่อและนามสกุล เปิดเผยว่าสำหรับตนน่ะนะ ทำไมอืม
มาจากไหน ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ด ก็เลยกลับมาเป็นเจ็ด นะ ไม่รู้ อ๋อ กลับไปกลับมางั้นงี้

ไปเนี่ยตานะ ทั้งนี้นะครับเขาบอกไม่เคยเห็นในไอซ์เนี่ยทำร้ายผู้หญิง
ต่อหน้านะแต่ก่อนที่จะจับช่วงเย็นของทุกวันเนี่ยจะได้ยินเสียง
คาดว่าไอ้ไอเนี่ยน่าจะคลั่งยา ส่วนเสียงปืนที่ได้ยินอยู่บ่อยครั้ง อุ้ย
มักจะได้ยินช่วงกลางคืน ส่วนเรื่องความเชื่อนั้นน่ะแม่มันก็มีนะ มันก็มีเขาบอก นั่นไง
เคยมีวินจักรยานเนี่ยรับเออคือเอาง่ายๆ วินวิน จักรยานยนต์รับจ้าง เออ รับจ้าง ก็คือวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยแหละ เขาให้ ฟังว่า ช่วง ดึกๆ นะก็ช่วงขับรถผ่านหน้าบ้านไอ้ไอ้เนี่ย วินจัก วินรถจักรยานยนต์ สิ มอเตอร์ไซค์วิน มอเตอร์ไซค์นั่นแหละเออคุณวิน จักรยาน ก็ถีบกันตายเลยนะ ปั่นกันอยู่แถวนั้นนะ เออ วินรถ จักรยานยนต์
จะได้ยินเสียงอีกามาจากไหนไม่รู้อีกาเนี่ยก็มาร้องมันร้องยังไง
ก็ไม่รู้เธอก็ร้องเองแล้วกันก่อนจะเห็นผู้หญิงสภาพเลือดท่วมตัวเนี่ย
เดินมาอยู่ในซอยซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นวิญญาณเฮียนเนี่ยมาขอความช่วยเหลือ
เขาว่าอย่างนั้นอันนี้วินมอเตอร์ไซค์เล่านะฮะส่วนนายแขกนายแขก เขาเป็นใคร
แล้วยังไง เป็นยังไงแปลกตรงไหน เขาบอกเมื่อสามเดือนก่อนก็มีเรื่องแปลกๆ
ซึ่งหลังจากอยู่ได้เพียงสามวันภรรยาของเพื่อนก็เห็นเงาดำ
อุ้ยนะฮะลักษณะคล้ายผู้หญิงยืนอยู่หน้าประตูห้องซึ่งตอนแรกบอกให้เพื่อนเนี่ย
ไหว้สารพระภูมิเพื่อบอกกล่าวขอย้ายว่าเออตัวเองจะย้ายมาอยู่ตรงนี้
อีแองจี้มึงจะหัวเราะทำไม ฮะ
หัวเราะคุณแม่ นะเขาบอกว่า
แต่เพื่อนก็ยืนยันว่าเออไหว้เจ้าที่ก่อนนะฮะจนต้องพาภรรยาเนี่ยไปทำบุญแล้วก็ขอ น้ำมนต์ที่วัดเนี่ย
หลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอแล้วก็เริ่มดีขึ้นดีขึ้นเออแล้วยังไง
ปรากฏว่าหลังจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าพบข่าว ในบ้านของไอ ข่าวอะไร เออ
ซึ่งส่วนตัวเชื่อว่าไอ้เงาดำที่เห็นมาตลอด
มันผีอยู่แล้วล่ะฆ่าคนขนาดนั้นน่ะ
น่าจะเป็น แล้วทำไมตัวมันถึงไม่โดนหลอกล่ะ

ถามคำหนึ่งถ้าสมมุติว่า ไม่ใช่เมื่อก่อน

คุณเป็นคนเลวนะคุณเป็นคนเลวมาก่อนนะ มันหลอนใช่ป่ะ มันหลอน
แต่ไอซ์เนี่ยมันสไตล์หน้าคุณเลยนะเนี่ย

ฉันเชื่อยังไงคนตายมันก็ต้องมีผี
แล้วตายแบบไม่บริสุทธิ์ยังก็ต้องมีผี
เอาไม่ใช่คนที่ตายเนี่ยก็คือโดนไอซ์ฆ่า
มันไม่เครียดแค้นที่จะมาหลอกไอ้ไอเหรอ

เขาอาจจะมีของดีปกป้องคุ้มครองเขาไงคุณแม่

ทำกระทงไว้ตรงทางสามแพ่ง
เห็นเลยไอจะใส่ชุดขาวแล้วทำกระทงบนตรงทางสามแพ่ง

ตอนที่อยู่ในคุกไอ้ไอคงไปเรียนมา

ก็ทำไมไม่ทำหลบออกมาจากกรงขังเลยเนี่ย

เออ ใช่ไหมล่ะ อันนี้ก็มีเหตุผล
หายตัวไปสิ เออ เออนั่นน่ะสิใช่ไหม ใช่ไหม
เพอเจอกันหมด แต่ว่า
แต่ว่าผัวพี่ก็เชื่อนะเรื่องนี้

คุณแม่บอกว่าคนอื่นเพอร์เจอร์ถามว่าเอาแล้วทำไมแฟนคุณแม่เชื่อ

ก็เหมือนหนุ่มนั่นแหละหัวเราะกูอ่านข่าว
แต่แม่งงมงายกว่าอีกว่างมงายกว่าว่าไง

กูว่าท่านผู้ชมก็ลองคิดดูว่าใครปัญญาอ่อน
ที่พูดเนี่ยคือมีข่าวเนี่ยบอกว่าเขาไปสะกดวิญญาณ

ผมไม่ค่อยเชื่อว่าเขาไปสะกดวิญญาณหรือไปทำอะไรอย่างนี้หรอก
ผมว่ามันแบบดูแล้วมันดูเลอะเทอะอะ
แต่มันอยู่กับศพมาได้ยังไงตั้งหลายตั้งหลายปี

เออก็แบบมันเทคยาอย่างนี้มันก็อยู่ได้แล้ว

ให้เราไปอยู่กับศพอย่างนั้นก็ไม่ไหวไหมวะ

งูกาบหมากหางนิน

เคยได้ยินไหมไม่อยากให้เห็นคนเลือกข่าวใช่ไหมคะ

งูกาบข่าวเอ้ยงูกาบมาขางดิน
ก็เนี่ยเล่นกันซะจนจะอ่านผิดให้ก็อม
นี่คุณหันไปดู เห็นไหมพญางู
งูสีขาว คุณหันไปดูสิมันอยู่ข้างหลังหัวคุณนั่นน่ะ
ก็เมื่อวันตีท้ายครัวก็ตัวใหญ่อย่างนี้ป่ะล่ะ

ผู้สื่อข่าวเขารายงานบอกว่าภาพถ่ายจากกล้องวีดีโอ
แสดงให้เห็นงูเผือกสีขาวนวล
ที่นายนิวัฒน์วัฒนยมนาพร
เป็นอาสาสมัครท้องถิ่นในการดูแลรักษามรดกทางศิลปวัฒนธรรมกรมศิลปากร
แล้วก็เป็นกรรมการอุทยานแห่งชาติทานโบอะไรเนี่ย
ตานโบกขอรณีเหรอ อ่าในท้องที่อำเภออ่าวลึกนะฮะ โบกขอรณี
เขาบอกว่าได้มีการบันทึกเอาไว้เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกรา
หลังคณะนักท่องนักท่องเที่ยวเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนักศึกษาจากไทเปรวมถึงนิสิตจุฬาเนี่ย
เข้าไปสำรวจภายในถ้ำหลวงจาหมู่สี่ตำบลคลองยาอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบี่
ซึ่งทางไก๊เนี่ยนะครับของท้องถิ่นเนี่ย
เขาไปจับงูขนาดยาวประมาณสองเมตรได้หนึ่งตัว
เป็นงูสีขาวเผือกเกือบทั้งตัว
แต่ มันมีลักษณะเด่นคือหางเนี่ย มีเส้นสีดำ ทำไม
โดยพบว่างูดังกล่าวนั้นเป็นงูกาบหมากหางนินที่หาดูได้ยาก
นี่เขามีคุณพระดำไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะ
แล้วก็จะอาศัยอยู่ในถ้ำใหญ่เท่านั้น
สร้างความตื่นเต้นให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะครับ
นอกจากส่วนใหญ่แล้วเขาบอกเลยว่าไม่เคยเห็นมาก่อน
นี่คุณหันไปดูดิ ไม่ได้หาดูง่ายๆนะนี่นี่นี่อืม
นายนิวัฒน์กล่าวนะครับว่างูกาบหมากหางนินนั้นก็คือถือว่าเป็นงูในตำนาน
ที่ชาวใต้นั้นมักจะเชื่อว่าเป็นงูเฝ้าสมบัติ
เพราะงูชนิดนี้เนี่ยจะอาศัยอยู่ในถ้ำลึก
แล้วก็มีขนาดใหญ่ที่มีค้างคาวอาศัยอยู่เท่านั้น
เพราะงูเนี่ยจะกินค้างคาวเป็นอาหารเพียงอย่างเดียวเท่านั้น

และหากถ้ำไหนไม่มีค้างคาวเนี่ยก็จะไม่พบงูชนิดนี้
สำหรับถ้ำหลวงจานั้นนะครับจากการสำรวจพบว่ามีความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
ลักษณะในถ้ำเป็นโถงขนาดใหญ่
เชื่อมต่อกันมากมายหลายโถงทีเดียว
มีค้างคาวจำนวนมาก
และเคยพบเศษพัชนะดินเผาที่คาดว่าเป็นฝีมือของมนุษยุคก่อนประวัติศาสตร์
ทิ้งเอาไว้ประมาณหนึ่งถึงสามพันปีนี่นะฮะ
ทั้งนี้ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ำหลวงจานั้นก็มีพระสงฆ์นั้นเข้ามาจำวัด
แล้วก็สร้างเป็นสำนักสงฆ์มีประชาชนก็เดินทางไปจำนวนมากด้วย

ก็เหมือนหนุ่มมีพิษอะหนุ่มตายไหมล่ะ

มันมีเชื้ออ้าวถ้าอย่างไงวัดถ้ำเขาคาวก็ตายหมดแล้วสิ
เขาบอกว่าเขาไปเจอแต่ในค้างคาวมงกุฎ

แต่อันนั้นอยู่ที่จีนแต่ที่เมืองไทยเขาเอาไอ้

แต่ก็อย่าไปมันก็ไม่ปลอดภัยไหมวะ

ก็ระวังอะตอนนี้คือทางนักวิชาการเขาบอกเลยว่าให้ระวังเรื่องค้างคาว

นี่ก็แบบว่า เขาบอกหมาเขาประตูควายโจร
หมาอะไรตัวเข้าควาย ก็เคยบอกว่า

เขามาเล่าเหตุการณ์มีคนบุกเข้าไปในบ้านของเขาเนี่ย
ตอนกลางคืนพร้อมระบุด้วยนะคะว่าวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
พอเลิกนางเนี่ยเลิกงานมาประมาณทุ่มหนึ่งใช่ไหม

ถึงปั๊บก็มาเปลี่ยนเสื้อผ้าสบายใจเรียบร้อยแล้ว
พอสักพักเนี่ยตอนขณะที่ล้างอยู่ก็ได้ยินเหมือนเสียงคนเดิน
แต่นางก็นึกว่าอะนะลมพัดมั้ง

พออีกสักแป๊บนึงก็ได้ยินอีกแล้ว

ตอนนี้นะมันมาทีตั้งสามสี่ครั้งนะเราก็รู้สึกว่าเออ
มันเหมือนกับมีอะไรเข้ามาใกล้ ตัวเรามั้งอะไรอย่างนี้
ก็เลยเดินเข้าไปนะในบ้านก็ไปเรียกหมามานะบอก
มานี่สิสรุปคือหมาวิ่งไปหลังบ้านนะแล้วก็เห่าสุดฤทธสุดเดชเลยอะ
แล้วก็ขู่ด้วยนะโอ้โหเรียกว่าน้ำลายยืดกันเลยทีเดียวคุณคะ
คิดในใจว่าคงจะเป็นแบบแค่เป็นเป็นคนไหมนะฮะล้างถ้วยเสร็จพอดี
ก็เลยเรียกหมาเข้าบ้านบอกเอางี้นี่มามาลูกมาเข้ามา
หมาก็วิ่งเข้ามานะคะ เอาจมูกเนี่ยมาดุนก้นของฉันแล้วก็แบบว่า
พยายามเนี่ยให้รีบเข้าบ้านหมาก็ฉลาดนะเนาะบอกเข้ามาในบ้าน
เสร็จปั๊บเนี่ยก็ล็อกบ้านเอาไว้ให้เรียบร้อยเลยทีเดียวก็เลยนั่ง
เล่นโทรศัพท์ไปได้สักแป๊บหนึ่ง ก็ทักกับแฟนว่าเหมือนได้ยินเสียงคน
เดินอะแฟนก็บอก อืมกระรอกมั้งเพราะว่าหลังบ้านนางเนี่ย
หมามีหมาอย่างเงี้ยเธอดูสิ เอออาเซเชียนทั้งสามตัวแล้วก็มีเจ้าหน้าย้อนย้อนนี่ โอ้หมา
พิษบูป่ะน่ะ พิษบูแน่นอน แฟนเขาบอกว่าหลังบ้านน่ะมันมีกระรอก
คงจะเป็นกระลอกมั้งคงจะวิ่งไปมาเนี่ยแล้วเสร็จแล้วหมาก็คงจะไปขู่
อะก็เลยเอาอย่างนี้เลยบอก ให้ไปเปิดไฟดูหลังบ้านดูก็แล้วกันนะ
ทั้งนอกบ้านรอบบ้านเลยอะไรอย่างเงี้ยในใจก็คิดว่าเออก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
เพราะว่ามันดูเงียบไปนะพอล็อกประตูทั้งหมดเรียบร้อยเสร็จใช่ไหม
ก็เดินออกไปที่ครัวที่อยู่ในตัวบ้านนั่นแหละนะคะ หุงข้าวจนเสร็จเรียบร้อย
นี่ใช้เวลานานมากเลยนะก้มลงล้างหม้อล้างอะไรนะมีดเมิดอะไรที่ทำอาหารอยู่เนี่ยนะ
อยู่ดีก็มีผู้ชายคนหนึ่งค่ะคุณโผล่ขึ้นมาแล้วก็พูดว่า อยู่คนเดียวแล้วน้องสาว
อยู่คนเดียวเหรอจ๊ะน้อง มือมันก็ล้วงเข้ามา ตรงหน้าต่างนะ
ดึงหัว จ้า แล้วก็จับกระแทกเลยนะกับกรงเหล็กอะ ว้าย
เธอลองคิดดูดิ เออหัวแตกเลยอะดิ เลือดออกหัว
อีกมือนึงก็พยายามที่จะดึงหน้าต่างเนี่ยนะ แล้วก็เนี่ยอันเนี้ย นี่
ก็เนี่ยมันดึงไปอย่างนั้นแล้วก็กระแทกกับหัวก็ไปแทกกับไอ้เหล็กใช่ป่ะ
อืม หัวแตกนางก็ตั้งสติได้อะนางก็หยิบมีดมาแล้วก็แทงแทงแทงไปอะ
แทงไปตรงไหนก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าแทงแทงไปก็เอา โดนไหม
มันก็เอามือกดหัวนะลงไปที่กรงเหล็กเอากดไปนางก็เอามีดแทงแทงแทงแทง
สักพักหนึ่งอะก็ได้ยินเสียงแบบว่ามันวิ่งไปที่หลังบ้าน อืม
แล้วก็หายไปก็แสดงอาจจะโดนบ้างเหมือนกันนะนะมีดที่แทงไป
ก็เลยรีบโทรไปหาแม่กับแฟนนะบอกว่าช่วยด้วยเร่ ก็นี่เรียบร้อย
หมาสี่ตัวนี่นะคะตัวเท่าควายขนาดนี้เธอเชื่อไหมมันเห่าแล้วมันโอ้โหเหมือนกับแบบว่า
ถ้าสมมุติว่าอยู่นอกบ้านฉลาดเนอะมันก็ดูให้เจ้าของเข้าบ้านเนอะ
ถ้าสมมุติว่ามันอยู่นอกบ้านฉันว่ามันคงกัดอีโจรวินาศสันตโลก

เพราะว่าแถวนั้นโจรเยอะมากชุมยิ่งกับผี

ไปขอหมามาอีกตัวที่ดูไว้บ้านอีกตัวหนึ่ง
ปรากฏว่าโจรกลับมาอีกรอบหนึ่งคืนนั้น

จะเจอเพราะประตูดึงเข้าไปไม่ได้ผลักไม่ออก

หนีไปเนี่ยคนถามว่าทำไมเสื้อถึงขาด

โจรยื่นมือเข้ามาได้ยังไงมันเปิดมุงลวด

แต่คือแปลกใจว่ามันยังกล้ากลับมาอีกคุณแม่

เขาบอกว่าแถวนั้นนะโจรชุมมากเลย

นี่นางบอกว่าถ้าสมมุติเป็นคนอื่นที่ไม่ถึกเท่านางนะ

น่าจะดุเนอะ อืม น่าจะดุ อ้าวหมองูตายเพราะงูฮะ
จงอางเนี่ยฉกสองครั้ง
หมองูยังโชว์ต่อจนตายอะ

นี่นี่ คุณดูคลิปก่อนเอาไปดูคลิปพร้อมๆ อินโดใช่ไหม
ชาวอินโดใช่ไหม ไปดูคลิปพร้อมกันก่อน

งูจงอางเนี่ยเป็นงูจงอางที่เขาเลี้ยงเอาไว้นะ

นี่นี่แล้วไม่ใช่
มันจกไปที่ที่มือเลย
นี่แน่ หนึ่งครั้ง มันฉกมือหนึ่งครั้ง

วิดีโอนี้เผยว่านายนอจานี่นะฮะหมุนงูไปรอบแล้วก็หัวเราะ
ขณะที่งูเนี่ยมีท่าทีฉุนเฉียวขึ้นมาเรื่อยๆด้วยการขู่ฟ่อฟ่อฟ่อฟ่อแล้วก็พุ่ง
ฉกหมองูเข้าที่แขนอย่างไรก็ตามเนี่ยหมองูโบกมือให้ชาวบ้านดู
ที่เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยบอกว่าสบายมากไม่เป็นไร สบายมาก อุ้ย
ก็เหมือนกับสบายมากเนี่ยจากนั้นก็ทำการแสดงต่อ
ก่อนจะถูกงูจงอางเนี่ยชกอีกครั้งหนึ่งเข้าที่ใบหน้าเลย

เข้าที่ใบหน้าเลยแต่หมองูยังยิ้ม ยิ้มแฉ่งนะฮะ
ทำการแสดงต่อไปคุณคิดดูว่าโดนงูฉกเนี่ย
ยังแสดงต่อไปได้อีกสองชั่วโมง
เลือดเอ้ยไม่พิษมันยังไม่วิ่ง
ก่อนจะถูกงูชกอีกครั้งหนึ่งอะแหละนะ

ลงสามครั้งเหรอ สามครั้งเลย สองสามครั้ง
เขาบอกอีกสองชั่วโมงเนี่ยในที่สุดเนี่ยก็ไม่สบายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ซึ่งแพทย์ให้ยาแก้พิษงูเนี่ยอย่างไรก็ตาม
พิษของงูจงอางก็กระจายไปทั่วร่างกาย
แล้วก่อนที่หมองูจะถูกประกาศเสียชีวิตเย็นในวันนั้นเลย
ด้านครอบครัวของนายผู้เสียชีวิตเนี่ยนะฮะ
งูก็ต้องฆ่างูจงอางตัวนั้นด้วยการตัดหัวมันออกมา
ล้างแค้นวิญญาณชั่วร้ายนะฮะด้านชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยรู้จักหมองูคนนี้นะฮะ
นายนอร์เจนี่เนี่ยเป็นอย่างดีด้วยการเสี่ยงตายกับสัตว์ป่า
โดยเฉพาะการแสดงทักษะของหมองูเนี่ยอีกทั้งเขาคนนี้เป็นมีชื่อเสียงในฐานะหมอผีมนต์ดำด้วยนะฮะ
จากการเลี้ยงสัตว์หลายชนิดแล้วก็งูจงอางในกระท่อมไม้เพื่อรักษาผู้คน
เขาบอกเมื่อก่อนเป็นแพทย์แผนโบราณเป็นแพทย์ทางเลือกคนหนึ่งของอินโดนีเซีย
โอ้โหเป็นหมอผีแล้วกลายเป็นผีแล้ว ก็กลายเป็นผีไปแล้วไง
นะ ช่วงหน้าเราไปดูซิว่าพระเอกนางเอก ใครค่าตัวละครเนี่ยสูงที่สุด
ก็ยังน่าจะเป็นอ้ำพัชราภาอยู่ป่ะ เขาเล่น เขาเล่น ไหมล่ะ มดดำหรือเปล่า เดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับ เดี๋ยวกลับมา เล่นเล่นปีนี้อ้ำเล่น ละครไทยเขาบอก
เขาได้เงินค่าตัวเท่าไหร่อะใช่ไหมเขาบอกดารา
ตัวค่าตัวไปเลยแบบทั้งปีอย่างเขาบอกอ้ำพัชราภาเนี่ยจะให้เล่นกี่ตอนก็ว่ามาเลยเพราะว่า อ้ำเขาคิด อืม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
ตามมาติดๆเนี่ยก็แปดหมื่นนะ ต่อตอน แปดหมื่นละคร แต่ละครแต่ละช่องก็ความยาวไม่เท่ากันนะคุณแม่ ฮะ
บางบางช่องก็สองชั่วโมงบางช่องก็ นับตามบทหรือเปล่าแล้วแต่ไม่รู้ว่า
ไม่ไม่รู้เขารับตามบทรับ ไม่เคย ก็อย่างคุณแม่เคยรับ
เคยเล่นละครเคยเล่นหอแต๋วแตกได้กี่บาทเอาแม่ฉันเหมาอะเหมา
เห็นหน้าคุณแม่กี่ตอนกี่ฉากก็จ่ายรวดเดียวอย่างนี้เหรอคะ อืม
ไม่ฉันให้ถ่ายสามวันจบให้จบ ขอโทษนะครับคุณแม่ม้า
อย่างคุณแม่มาคิดเป็นตอนหรือคิดเป็นไงคะ คิดเป็นตอนสิ ตอนบทหรือตอน
ออนแอร์ ตอนในบท เนาะตอนในบทดีกว่าเนาะ อืม ตอนในบท ต้องถามพี่หนุ่ม
ในฐานะที่เคยเป็นพระเอกหลายเรื่อง รับเป็นต่อหรือรับเป็นเป็น อะไร
เหมารับเป็นตอน ก็คือมีกี่ตอนก็คูณไปอย่างเงี้ยเหรอ ละครดา
ค่าตัวดารามันไปไกลแล้วเนอะ มันสูงมาก แล้วไปไกลอันนี้สูงมากเลย
น่าตกใจ อย่างของคุณไอ้อ้ำก็บอกนั่นเลยอ้ำพัชราภายัง
แน่ใจเหรอ นี่ เอา เอาอย่างนี้ดีกว่านะใช่อย่างอ้ำได้ยินว่า สามล้านเหมาทั้งเรื่อง จริงแน่ใจเหรอ
ขอโทษนะฉันก็บวกเลขไม่เป็นนะช่วยช่วยบวกหน่อยสิสมมุติว่าสองแสนห้า
ถ้ามียี่สิบห้าตอนเท่าไหร่ ไม่ไม่ส่วนใหญ่ของละครของช่องเจ็ดก็จะมีประมาณสิบ
ใช่เพราะว่ามาเล่นช่องเล็กยังเป็นแบบตอนละเท่าไหร่กันเลย มาเล่นช่องเล็กยังตอนละแสนกว่าบาทเลย

ไม่รู้เหมือนกัน เออจริงมาเล่นช่องเล็ก
กว่าช่องอื่นนะคะ มาเอาก็ช่องแปดยังจ่ายแปดเก้าหมื่นเลย

ไม่รู้เหมือนกันนะ เขาลงมา ไม่แต่ก็คือช่องแปดยังจ่ายแปดเก้าหมื่นเลยอ้าวตอนหนึ่งอะ

โคโรนาใช่ป่ะมันระบาดอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยแบบเกิดแบบว่าเป็นไข้
ไม่สบายหนักมากไอด้วยนะแล้วก็ไข้ขึ้นสูงมากเลยทีเดียว
ไข้ขึ้นสูงตั้งแต่เมื่อคืนก็จึงรีบไปตรวจที่โรงพยาบาล
พร้อมกันนี้ก็ยังไม่ได้ก็ยังได้ขอโทษผู้จัดแล้วก็แฟนเพลงเนี่ยนะคะ
ที่ทุกคนเนี่ยต้องเลื่อนการแสดงของเขาเนี่ยในวันที่ ยี่สิบเก้า แล้วก็ สามสิบ มกรา
ก็คงจะไม่เลื่อนนะครับอะไรอย่างนี้เป็นต้น
เจ้าตัวก็ทิ้งท้ายไว้ด้วยนะครับหวังว่าเป็นแค่ไข้หวัดสายพันธุ์เอเนาะ
อย่าไปเป็นถึงอูฮันเลยอะไรอย่างนี้เป็นต้น
โอเคพักสักครู่นะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมา
มีเรื่องนู้นเรื่องนี้เดี๋ยวมาดูเขียนไม่ทัน
แบบว่าไปดูนี่ไหมการบริหารเรามีการบริหารหลาย ๆ แบบนะบริหารร่างกายนู่นนี่นั่น
อันนี้ก็เป็นการบริหารร่างกายส่วนล่างเหมือนกันนะเพื่อจะทำให้เนี่ยมันมีความรู้สึกว่า
Fit firm ใช่ไหมกล้ามเนื้อ ไม่ไม่ฮะ ของปิ๋ม ปิ๋มเนี่ย พิลาทิสเหรอ ของ ใคร ปิ๋มอะไร
ปิ๋มซีโฟไปดูสิ นี่คือวิธีการ บริหารส่วนล่างนางบอกนะ เพื่อที่จะทำให้
เชิงกรานส่วนบริเวณนั้นเนี่ยมันแข็งแรง มันฟิตมัน firm เอาไว้เพื่อที่ให้มันมัน
บีบเสียงหน่อยบีบเสียงหน่อย เอาไว้แหมมัน
มันได้อารมณ์นะเพราะเราก็ต้องให้มันฟิต
เนี่ยนะ นี่นี่เดี๋ยวยังท่านี้เป็นท่าแบบว่าเริ่ม warm up
ส่วนบริเวณนั้นตอนนี้เริ่มแล้วนะอะวอร์มเอาคุณน้องนอนนะแล้วก็เด้งขึ้นมา
เตะขาขึ้นไป แล้วก็มีเปิดขึ้นมา โอ้โหอย่างนี้กันเลย
เหรอพี่ ก็คิดคิดว่าจะใช่มั้งดิฉัน มันมีนะมันมีที่เต้นอย่างนี้จริงๆนะเหมือนอะไรเขาเรียกว่าอะไรเต้นที่เมื่อก่อนคุณไอ้

ก็พี่ปิ๋มเขาเป็นครูสอนเต้นไง สอน เออ เหรอ

เมื่อสมัยก่อนฉันก็ออกกำลังกายกับครูฝรั่งนะ
มันจะมีท่าที่ปิ๋มโฟอะไรนะ
นอนแล้วก็แอ่นก้นขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม

บีบ บีบบีบเงี้ย เหรอ

อืมไม่ต้องสควีตแล้ว ทุเล่ อ้าวหมดเวลาแล้วครับพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่
หลังครบทรงชาติสวัสดีครับ ดีค่ะ